ที่นักแสดงตลกของดิฉันกันบ้างดีกว่า

สาวคนไหนยังว่างอยากจะนั่งเคียงข้างอาทัยเชิญทางนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราได้เห็นอาทัยเปิดตัวแฟนสาวน้องหมิวไป
คนนี้เนี่ยนะอาทัยเขาบอกเลยนะว่าจริงจังจริงใจถึงขนาดวางแพลนแต่งงานมีเบบีกันเลยนะคุณ
ก่อนหน้าที่มีข่าวว่าเลิกกันเนี่ยเข้าไปดูในไอจีก็ยังเห็นความหวานอยู่เรื่อยนะ
กับแฟนเก่ามาหกเดือนกว่าแล้วไม่ได้คุยกับใครเลย
ซึ่งอาทัยเขายืนยันกับพี่แจ๊กกะลีนเลยนะคะว่าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรรู้ไหม
แฟนเก่าเขามีแฟนใหม่แล้วจ้า
กับแฟนเก่าจะมีโอกาสกลับมาคุยกันไหมคะเพราะว่าก็มันหลายครั้ง
เขาเปิดตัวแฟนใหม่แล้วครับ

เห็นเป็นนักแสดงตลกแบบนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่า
อาไทยเป็นเพราะเธอเนี่ยมีภาพลักษณ์เจ้าชู้หรือเปล่า
เลยทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าหา

งานนี้อาทัยยืนยันเลยนะคะว่า
ผมไม่เจ้าชู้ตลกจริงใจต้องอาทัยกลมกิ๊กเท่านั้นจ้า
คนจะติดภาพว่าอาไทยเจ้าชู้แหละติดตามในแบบในตลกใด
เขาอำแต่ผมเป็นคนไม่เจ้าชู้เลยนะ
จริงผมเป็นตลกที่ไม่เจ้าชู้ผมการันตีได้

ครับผม โลแกนตลก อาไทยกลมกรีก น่ารักไหม
แต่ยังอีกยาวไกลอายุเขาแค่ยี่สิบกว่าเองอย่าเพิ่งรีบ
ทำงานก่อนเนาะสัมภาษณ์เมื่อกี้คือคุณพ่อนะที่ใส่แว่นเฟี้ยวยิงข้าง
เออเขาตามมาดูแลกันอยู่นะคะ